โรงเรียนจะเปิดเมื่อไหร่เราก็ลุ้นตลอดนะ

ขวบทีนี้เนี่ย ใช่ค่ะรัฐบาลประกาศว่าเตรียมความพร้อม ออนไลน์อยู่
ที่จะฉีดวัคซีนให้กับเด็กกลุ่มนี้ก็คืออายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี

จะเริ่มฉีดได้ก็คือกุมภาพันธ์นี้จะใช้โรงเรียนนั่นแหละ
เป็นสถานที่หรือว่าเป็นจุดฉีดนะคะ
แต่อันนี้เป็นภาคความสมัครใจของเด็กและผู้ปกครอง ไม่ใช่ภาคบังคับนะคะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะคะ ครับ
จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีฮะคุณปุ้ยครับคุณบุ๊คครับ มีพ่อแม่ผู้ปกครองถามมาเยอะครับว่าเด็กอายุห้าขวบขึ้นไป จะได้ฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้ ลูกหลาน ครับ
เรียนอนุบาลต้องไปโรงเรียนทุกวัน ถ้าได้ฉีดวัคซีนก็จะอุ่นใจมากกว่านี้
ฟังคำตอบจากแพทย์หญิงสุมณีวัชรสิน รองโฆษกสบคในฐานะผู้
การสำนักงานสื่อสารความเสี่ยงกรมควบคุมโรค คุณหมอสมณีบอกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยออยได้อนุมัติให้ใช้วัคซีนไฟเซอร์ในเด็ก
อายุห้าปีถึงสิบเอ็ดขวบแล้ว ทีนี้ที่ต้องผ่านอย.เนี่ย
ถึงแม้ว่าต่างประเทศจะรับรองแล้วแต่มาบ้านเราก็ต้องผ่านออย.
วัคซีนที่ใช้กับเด็กจะไม่เหมือนกับวัคซีนที่ใช้กับผู้ใหญ่
อันนี้ปนกันไม่ได้ ขณะนี้เนี่ยประเทศไทยได้สั่งวัคซีนเด็ก
ที่ว่านี้เข้ามาแล้ว ถามว่าจะมาเมื่อไหร่
ก็ตอบว่า จะทยอยส่งเข้ามาในช่วงปลายเดือน
มกราคมนี้ อย่างช้าต้นเดือนกุมภา
อันนี้ถือว่าเราสั่งได้เร็วนำเข้ามาได้เร็ว
ถ้านับในประเทศเอเชียด้วยกันเนี่ยเราเป็นประเทศที่สอง
ที่นำเข้าวัคซีนเด็กมาได้เร็ว ทีนี้เมื่อมาได้แล้ว
จะวางแผนฉีดกันยังไง เขาจะอย่างนี้ครับ
เขาจะไล่ฉีดตั้งแต่เด็กอายุสิบเอ็ดขวบให้หมดก่อน
พอจบหมดสิบเอ็ดขวบแล้ว ลงไปถึง
เอาไว้สุดท้าย ตอนนี้ในทางปฏิบัติเนี่ย
เตรียมไว้พร้อมแล้ว ฉะนั้นขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองอดใจรอ
นี่คือคำตอบจากแพทย์หญิงสุมนี ทีนี้ประเด็นเรื่องที่ยังกังวลเรื่องความปลอดภัย
เพราะพ่อแม่ผู้ปกครองยังกังวลว่าการฉีดวัคซีนมันจะมีผลกระทบ
ต่อกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงไหม โดยเฉพาะวัคซีนไฟเซอร์
ลองฟังคำตอบนี้ครับ คุณหมอสุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการอย.
บอกว่าการฉีดวัคซีนสำหรับเด็กห้าขวบ
เรามีไฟเซอร์อยู่แล้วแน่
แต่ไอ้ซิโนแวคเนี่ยจะต้องรอข้อมูลว่าภูมิต้านทานเนี่ย
มันขึ้นไหมถ้าฉีดในเด็กถ้าศึกษาแล้วว่าไม่ดี
หรือการศึกษาไม่สำเร็จ ก็จะไม่ใช้ ส่วนไฟเซอร์เนี่ย
อยเขาก็ได้ศึกษาและประเมินแล้วเรื่องผลข้างเคียง
มันก็ไม่ได้มากอย่างที่กังวลกันอยู่ เราประเมินว่ามีความปลอดภัย
และการฉีด วัคซีนไฟเซอร์สำหรับเด็ก
ก็เป็นไปตามความสมัครใจของพ่อแม่ผู้ปกครอง
โดยกระทรวงศึกษาจะเป็นผู้ดำเนินการ อันนั้นเรื่องเด็กห้าขวบ
คำถามต่อมาคือเด็กสิบสองปี ตอนนี้ข้อมูลของการฉีดเป็นยังไง
ล่าสุดข้อมูลวันที่สิบเอ็ดมกรา
จำนวนนักเรียนที่ประสงค์จะฉีดมีทั้งหมด
สี่ล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันอันนี้ตัวเลขกลม
นักเรียนทั้งหมดมีห้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน
มีความประสงค์จะฉีดสี่ล้านสามก็แปลว่าแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
ต้องการจะฉีด อ้าวแล้วตอนนี้ขั้นตอนการฉีดไปถึงไหน
มีนักเรียนที่ได้รับการฉีดเข็มหนึ่งแล้วสี่ล้านกว่าคน
คิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ฉีดกันได้เร็ว
ฉีดเข็มสองแล้วสามล้านกว่าคิดเป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นี่คือความคืบหน้าความชัดเจนในการฉีดวัคซีนให้เด็ก
สองกลุ่มคือกลุ่มสิบสองปีขึ้นไปและกลุ่มห้าขวบขึ้นไป
ทีนี้เรื่องการฉีดวัคซีน กระตุ้นเข็มสามกับคนทั่วไป
เข็มสามเนี่ยข้อมูลนะตอนนี้ฉีดไปได้มากแล้วครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นการฉีดวัคซีนเมื่อวันที่สิบเอ็ด
ล่าสุดเนี่ย ฉีดได้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปด โดส
ในจำนวนห้าแสนกว่านี้เป็นการฉีดเข็มสามมากที่สุดคือ
สามแสนสามหมื่นโดส ตอนนี้ก็ก็เดินหน้าฉีดเข็มสามไปเรื่อย
เอามีคนถามถึงเข็มสี่อีก เข็มสี่จะเอายังไง
คนทั่วไปจะได้ฉีดเข็มสี่เมื่อไหร่ ฟังจากคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์
ธิบดีกรมควบคุมโรค ท่านบอกว่าการฉีดเข็มสี่เนี่ย
ขณะนี้กระทรวงกำหนดให้ คนที่จะฉีดได้ก่อนคือ
บุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรด่านหน้า
ประชาชนที่มีโรคประจำตัวประชาชนที่มีโรคเรื้อรัง
มีภูมิคุ้มกันร่างกายลดเร็วกว่าคนทั่วไปเช่นผู้สูงวัย ผู้กินยา
กดภูมิจำเป็นต้องได้รับผลกระตุ้นก่อน
นี่คือคนที่จะได้รับเข็มสี่ก่อนต้องเป็นประเภทนี้
ถ้าไม่ใช่ประเภทนี้ไม่มีโรคประจำตัว
ไม่ใช่บุคคลด่านหน้าไม่มีโรคเรื้อรัง
เขาบอกว่าต้องรอก่อน ทีนี้จะฉีดอะไร
เอาท่านจดท่านฟังไว้นะ ถ้าท่านรับเข็มสามเป็นแอสตราเซเนกา
ก็รับเข็มสี่เป็นแอสตราเซเนกาหรือเป็นไฟเซอร์หรือเป็นโมโดน่าได้
แต่ถ้าท่านรับเข็มสามเป็นไฟเซอร์ ก็ให้รับเข็มสี่เป็นไฟเซอร์
หรือโมโนน่าอันนี้จดไว้เลย เราจะได้บอกเขาถูก
ส่วนคนที่ร่างกายแข็งแรงดีแต่ได้รับเข็มสามไปแล้ว
อันนี้ต้องรอครับ นี่คือสิ่งที่เป็นข้อมูลมาตอบปัญหา
ซึ่งก็ต้องชื่นชมว่าระบบการบริหารจัดการเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน
เดี๋ยวนี้เขาเข้าที่เข้าทางขึ้นมาเยอะเป็นลำดับ
มันไม่เหมือนตอนเริ่มต้นฉีดเข็มหนึ่งใหม่
ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะในเรื่องการจัดคิวการบริหารจัดการ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมโดยเฉพาะในภาคสนาม
วันก่อนได้คุยกับเจ้าหน้าที่พยาบาลที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน
ได้คุยกันแล้วต้องต้องคารวะและโค้งคำนับจริงว่า
คนเหล่านี้เขาทำงานหนักมากครับ ด้วยความอดทนทำงานหนักมาอย่างต่อเนื่อง
ในรอบปีที่เราเริ่มฉีดวัคซีนมา ก็มาเกิดมาก็เพิ่งคราวนี้แหละ
ที่บอกว่าต้องจับเข็มฉีดยา ฉีดวัคซีนแบบมาราธอน
ตั้งแต่เช้าถึงค่ำเธอบอกว่าปวดท้องยังไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำเลยค่ะ
ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ยังที่ยังต้องให้ความนิยม
ให้คำชื่นชมกับบรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
เป็นเรื่องที่ผู้ปกครองหลายคนรอเฝ้าอยู่เฝ้ารออยู่นะครับ
ว่าจะฉีดเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็หลายคนก็ยอมรับตรงนะ
บางคนก็กังวลอยู่ ครับ ใช่ค่ะ บางคนมีเรื่องของผลกระทบ
พอดูข่าวแล้วก็กังวลนะคะ ครับ